ไทยรัฐเธียเตอร์พลิกยุทธจักรชอบราเธอร์ส
ถึงเวลาเปิดตำนาน นางพญาแดนมังกร
อาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม ซูสีไทเฮาภาค
อาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซูสีไทเฮาภาค
สอง อาทิตย์ที่ สาม มกราคม นางพญางูขาว
อาทิตย์ที่ สิบ มกราคม คุณทัพหญิงหัวมูหลาน
มชัดตระการตาเวลาสี่ทุ่มที่ไทยรัฐทีวีเท่านั้น